คุณผู้ชมครับความกระตันยูกระตะเวที
คือสุดยอดของความดีนะครับ

เสาหลักของบ้านนี้อายุเพียงสิบเก้าปีเท่านั้นครับ
เขายอมเสียสละอนาคตของตัวเอง

ช่วงที่ครอบครัวเริ่มแย่เริ่มไม่มีตังค์ใช้

แล้วไอ้ค่าที่ว่าจะไปลงทุนวันต่อไปไม่ได้ไง
ไม่มีอะไรสักอย่างก็คิดว่าจะทำยังไง
หาเงินมาให้ลูกให้ได้มันไม่มีทางไป

พิ่มขึ้น มันก็เลยแบบชักหน้าไม่ถึงหลัง

กู้มาก็เอาไปใช้มากิน
แล้วก็จ่ายทุกวันแบบจนไม่มีอะไรเหลือ
บางวันผมแทบไม่มีตังค์ไปโรงเรียนเลยอย่างนี้
ช่วงที่ผมจะออกเรียนก็มหกเทอมสองละ
แม่ก็ออกมาดูแลพี่สาวจากไม่มีอะไรครับ
ผมก็คิดว่าแบบ ครอบครัวผมนี่มัน ถึงจะไม่มีอะไรจะกินขนาดนี้เลยไง
ทีนี้แบบมันแย่ สงสารครอบครัว
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่เรียนแล้วอย่างนี้จะออกมาทำงาน
ผมก็จะทำงานช่วยแม่ใช้หนี้ไปเรื่อยก่อนนี้ครับ
จนกว่าแบบหนี้แม่จะหมด ผมถึงจะแบบจะคิดเรื่องเรียนได้ว่าจะเราจะเรียนต่ออะไรดี
เพราะว่าแบบอายุเราก็ยังไม่เพิ่งเด็กอยู่เลยอย่างนี้

ผมคิดว่าไม่มีคำว่าสายหรอกครับสำหรับการเรียนนะครับ
เราไปพูดคุยกับครอบครัวของน้องโดโด
จากจังหวัดสุโขทัยกันครับ
สวัสดีครับแม่อ้อมน้องหมวย
ผมดูเรื่องราวแล้วแม่โชคดีมากเลยนะครับ
มีลูกชายน้องโดโดและโปรแกรมแบบน่ารักมาก
ชื่นใจกับลูกทั้งสองไหมแม่

เห็นบอกว่ามันมีเหตุการณ์ด้วยใช่ไหมฮะ

ตอนแรกทำไมถึงเกือบเรียนไม่จบมหกฮะ
เห็นบอกว่าขยันด้วยเรียนดีด้วย

พี่สาวก็มีอาการแย่ลง

ก็ขับถ่ายไม่รู้เรื่องครับ

ขายของก็ขายไม่ค่อยได้อย่างนี้ครับ

แล้วแม่บอกกับลูกว่ายังไงครับ

เผื่อว่าจะขายอะไรดีขึ้นไปสักระยะ

ดูไปก่อนให้เรียนไปก่อน
ตัดสินใจไปปรึกษาย่าอีกเที่ยวหนึ่ง

ย่าก็บอกว่าอีกสามเดือนเองลูกจะ

แต่ก็ออกแล้ว ตอนนี้ก็ให้รับ

ถ้าย่ามีโอกาสช่วยได้ย่าก็จะช่วย

เขาก็จะเรียนต่อไปอีกหน่อยกำลังจะจบ

โดโดทำอะไรลูกตอนนี้งานเอางานก่อนงาน

แล้วพอเสร็จจากงานแล้วโดโดทำอะไรต่อ

แล้วก็เคยท้อกับชีวิต
ครับ เคยคิดที่จะหนีออกจากบ้าน

ก็ว่าจะหนีไปบ้านเพื่อนอย่างนี้ครับ

เขาก็ถามว่าโด่เหนื่อยไหม

ทำไมแบบพี่ต้องเป็นแบบนี้ด้วย

ช่วยแม่และใครจะดูแลเขาครับ

รักน้องชายคนนี้มากไหมครับ
เพื่อที่หาเงินมาช่วยครอบครัวเรา

จ๊ะ

ตอนนี้ที่ได้เงินมาเนี่ยลูกได้มาเป็นรายวันเนี่ยหนูแบ่งให้แม่
หรือว่าแบ่งใช้จ่ายยังไงลูกจัดสรรปันส่วนยังไงลูก
ก็ให้แม่สองร้อยห้าสิบแล้วก็ตัวเองเก็บไว้ใช้ห้าสิบบาทครับ
ตอนนี้เวลาที่โดโด่เหนื่อยแล้วโดโด่ได้กำลังใจมาจากไหนลูก
มาก็จาก พี่สาวแล้วก็น้องชายแล้วก็แม่ครับ

มากไหม ลำบากมาก โปรแกรมสงสารแม่ไหม
ก็บางวันหนูก็เคยบาง
เขาสองคน จ้ะ
แม่อยากจะบอกอะไรกับลูกชายสองคนที่รักแม่ไม่แพ้แม่รักเขา
เขาอยู่ตรงนี้แล้วแม่บอกกับเขาเลยครับจ้ะ
โดโดโปรแกรม แม่รักลูกมากนะ พี่หมวยด้วย
แล้วก็ขอบใจมากที่แบบช่วยแม่ทุกอย่าง
แม่รักลูกมาก รักลูกทุกคนเลยจ้ะรัก
มาก โถมา

อยากให้เขามีชีวิตที่ที่
ดีกับนี่มีหน้าที่การงาน

เหมือนกันนะว่าถ้าถ้าย่า

งั้นจริง โดโดถาม

สินไหม มี มีครับ

เป็นทกศ นอกระบบมีไหม?
นอกระบบก็มีครับ
สสามแสนจ้ะ หนี้ข้างนอกอีกแสนนึงอะจ้ะ ถ้าวันนี้

เงินก้อนนี้ไปทำอะไรก่อนครับ
ก็จะ เอาไปใช้หนี้แล้วก็

เรียนครับ ทำไมไม่เก็บไว้

โดโด ผม

ตัวเองกันได้ ที่เขาพูดมานะ

ครอบครัวมากกว่าห่วงตัวเอง

เรียนได้อย่างนี้เหรอลูก ครับ

ครับ ขอให้คุณพระคุ้มครอง

โชคดีนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อความรักในครอบครัวนั้นคือพลังที่ทำให้ทุกคนพร้อมที่จะจับมือกันสู้ไม่ถอย
ช่วงหน้าครับเรามาลุ้นและเอาใจช่วยครอบครัวของน้องโดโด
กับการตอบคำถามให้ถูกต้องทั้งสี่ข้อ
เพื่อเงินทุนต่อชีวิตหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
สำหรับข้อนี้คือ ให้ทำเครื่องดื่มเย็นโดยนำน้ำอัดลมใส่น้ำแข็งจำนวนยี่สิบถุง
ภายในเวลาสองนาทีครึ่งครับเริ่มครับ